ส่วนคลิปน่ารักที่จะให้ดูต่อไปนี้
เดี๋ยวให้ดูคลิปนะคะอดใจรอนิดหนึ่ง
ให้พี่เบิร์ตให้ก๊อฟให้คุณผู้ชม
คิดคำคมกวนแบบน่ารักไว้นะคะ
เพราะคลิปนี้น่ารักมากก่อไก่ล้านตัวค่ะ

แต่ปรากฏว่าก่อนที่ครูจะปล่อยเด็กกลับบ้าน
ให้คิดหน่อยสิคำคมแบบกวนน่ารัก
แล้วเด็กคิดได้ไงคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ เอาเริ่ม ถึงหนูจะใช่แม่นาคก็หนูก็รักพี่มากนะคะ เด็กคืออนาเอ้ยเด็ก เด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เออ เออ ไว้ผมมาตั้งนานแทนที่ผมจะยาวที่ไหน
ใจเธอเสมอ คนตรงๆ หนูเป็นคนตรงๆค่ะ ตรงนี้ยังว่างคนข้างๆก็ยังไม่มี
กาแฟยังใส่นมถึงหน้าไม่คมแต่ใส่ใจ
มองหน้าทำเฉยระวังเป็นลูกเขยแม่แล้วนะ

นี่ค่ะ อะไรนะ มองนะทำเฉยระวังเป็นลูกเขยแม่เรานะ เออพี่เบิร์ตเอาหน่อยเอ้ ย

โอ้ยเอาขอขอปุ้ยหน่อย
แต่เป็นคนที่ใช่สำหรับพี่

น่ารักนะคะชอบนี่ชอบนี่มากสุดเลย
มองหน้าทำเฉยระวังเป็นลูกเขยแม่เรานะ

คือแล้วแต่ละคนเนี่ยควักมือถือมารัว
คืออยากจะบอกว่าที่เรียนมาทั้งวันลืมหมดแล้ว

มีการสะบัดหน้าด้วยนะคะ
คือจริงแล้วเป็นห้องเรียนวิชาหน้าตสินมหนึ่งของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดสุพรรณบุรีเออจะมีความเหน่อสุพรรณน่ารักนะคะ

ก็เลยให้ครูต้าเป็นครูฝึกสอนมาทำหน้าที่แทน
ทีนี้หลังจากที่รำกันจนเมื่อยแล้ว
เมื่อยมือนี่นี่ครูต้านะคะ
ก่อนจบชั้นเรียนครูก็เลยให้เด็กแต่ละคน
คิดคำคมมาคนละประโยคเดินมาพูดใส่กล้องแต่ละ

ความหันศาก็เลยบังเกิดนี่
โอ๊ยชะมอยมากลูกนะคะ
นี่ความหันศาก็เลยบังเกิดแบบนี้นะคะ
นี่แต่ละคนเนี่ยมีคำคมเลิศนะคะ
คำคมจีบสาวคำคมเกี่ยวกับความรัก

ก็เลยทำให้ห้องนี้เป็นห้องเรียนสีชมพูไปเลยนะคะ

ทั้งเจ็บทั้งจุกเพราะไข่มุกติด
เออจีบเธอก็เป็นทุกข์
นั่งจิบชานมไข่มุกก็เป็นเบาหวาน
ถึงหนูจะไม่ใช่พี่นาค
แต่หนูก็รักพี่มากนะคะ เอ อ โอ้ โห ไอ้ไอ้คำพูดนี้เขาไปหามาจากไหนกันอะ อ๋อเหรอ อ๋อ่ อินเทอร์เน็ต โอ้ยพี ค่ะ มีเยอะมีอีกเยอะ พี่ลอง search ดิ คำ เอาจริงๆพี่ไม่ต้องก็ได้นะ คำคมจีบสาวอะ ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว search ดูฮะ